ว่าแต่คนเลยนะคะที่ลำบากเวลาน้ำท่วมแบบนี้สัตว์เลี้ยงก็ลำบากไม่แพ้กัน
หมาตัวนี้ค่ะพยายามจะเดินฝ่ากระแสน้ำตามเจ้าของไป
แล้วมันโดนน้ำพัดคุณและพยายามตะเกียกตะกาย
จะข้ามน้ำตรงเนี้ยไปหาเจ้าของแล้วดูสภาพมันดิ
เนี่ยแล้วนึกใจเราเป็นเจ้าของอะเราจะช่วยมันมันก็ช่วยไม่ได้
แล้วมันโผล่อยู่อย่างเงี้ยแล้วคุณรู้ไหมหูความแบบสุดยอดของหมานี่คือ
เขาอดทนมากนะจนเกือบจะหมดแรงคุณคงสงสัยรอดไม่รอดใช่ไหม
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ กู้ภัยไปช่วยจ้านี่แหละ
มันไหว้ถวนน้ำด้วยไง ใช่คุณนี่แหละค่ะ
มันพยายามจะเอาตัวรอดนะคะสภาพของมันตะเกียกตะกายไหว้โผ
จนแบบเนี้ยนะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะอยู่ที่ในพื้นที่คลองท่ามะนาวค่ะ
ที่บ้านคลองเหลือพัฒนาอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
เมื่อวานนี้นี่เองพี่กู้ภัยนะคะมูลนิธิมุดพุทธไทยสวรรค์ของลพบุรี
เขาก็เข้าไปช่วยเหลือตรงนั้นมันเป็นทางสามแพร่ง
มีน้ำป่าไหลหลากข้ามถนนกระแสน้ำไหลเชี่ยวและค่อนข้างแรงและน้ำก็ลึก
ก่อนเกิดเหตุอย่างที่บอกมันเดินตามเจ้าของมา มาถึงตรงนี้ถูกกระแสน้ำพัดลงไปในคลอง
ลอยไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตรตัวมันเองมันก็พยายามเอาชีวิตรอดไหว้ทวนน้ำกลับมา
แต่กระแสน้ำมันแรงก็เลยถูกพัดออกไปไกล
เกือบหมดแรงนี่แล้วกู้ภัยทำไง
กู้ภัยใช้เชือกมัดตัวเองเอาไว้ค่ะ
แล้วก็ค่อยเข้าไปหาน้องหมา
พยายามไปจับสองขาหลังของมันและดันก้นมัน
เอาลุ้นลุ้นลุ้น เนี่ยเนี่ยเอาเอาประคองมันอะเอาไปเร็วไปเร็วเอาช่วยกัน
แต่ตัวพี่เขาก็ต้องมีทีมกู้ภัยช่วยเหมือนกันนะ
ถูกไหมใช่เพราะว่าน้ำมันแรงตัว
เนี่ยแต่กู้ภัยก็มีสิทธิ์ที่จะถูกน้ำพัดไปนะคะ
สุดท้ายได้แล้ว
นี่แหละคุณแต่ครึ่งชั่วโมงคุณรู้ไหมว่าสามสิบนาที
เหนื่อยมากนะคะ พอมันปลอดภัย

งับนิดหนึ่งมีงับนิดหนึ่งเมื่อกี้ อืม เออ